ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากนี่เลยคุณ

เพื่อมาตามแฟนสาวที่จังหวัดตราด

เจอภาพบาดตาบาดใจแฟนสาวอยู่กับคนอื่นนะครับ
ทีนี้โอ้โหถูกหักอกแรงก็ไม่มี
แรงที่มีทำได้อย่างเดียวคือร้องไห้ฟูมฟาย

แล้วแม่ก็อยู่ตั้งไกลแล้วแม่จะมารับได้ยังไง
เลยขับรถกลับบ้านแล้ว ทำไมมันต้องนอกใจผมอะ

เห็นใจเลยเข้าใจชนบุรีไปตราดเนี่ย

ไปก็ไกลฮะ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ
ครับแต่ขี่ไปแล้วเจอภาพบาดใจแฟนอยู่กับชายอื่นทีนี้

จุดเกิดเหตุที่ร้านขายของชำแห่งนี้
แถวแถวปากซอยโพกไพร ตำรวจเลยเหรอคะ
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะฮะ
พบผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปีคุณ
หัวใจสลายร้องไห้หนักมาก
เพราะแฟนไปมีคนอื่นนะครับ ตำรวจก็บอกให้สงบสติอารมณ์เดี๋ยวเราไปที่โรงพักดีกว่า ถ้าอยู่แบบนี้เดี๋ยวชาวบ้านก็ไม่ ค่ะ อืม
ขืนฮะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
มาควบคุมตัวผมทำไมเขาก็เริ่มโวยวายแล้ว
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องใช้วิธีแบบนี้คุณ
ค่อยควบคุมตัวไปนะฮะ
สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านที่ได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าชายคนนี้คบกับสาวตราดคุณ
อยู่กินกันที่ชนบุรีได้สองปีแล้ว
จากนั้นแฟนสาวหนีกลับมาบ้านเกิดที่จังหวัดตราด
หนุ่มชนบุรีก็เลยลางานสองวัน
ลงทุนขี่มอเตอร์ไซค์จากชนบุรีมาตามหาแฟนสาวที่จังหวัดตราด
สุดท้ายเนี่ยนี่ขี่คันนี้มา
สุดท้ายเจอแฟนสาวอยู่กับชายอื่น
หนุ่มชนบุรีหมดแรงใจสลายอาจจะกลับบ้านจะขี่กลับบ้าน

หนึ่งนะสองไม่มีเงินพอที่จะเติมน้ำมัน
แต่มีเงินพอที่จะซื้อเบียร์มาซดหน่อยหนึ่งที่ร้านขายของชำตรงนี้
ก็เลยมานั่งพร่ำเผลอซดเบียร์อยู่ตรงนี้นะฮะ
ตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะสุดท้ายก็ปล่อยตัวออกไป
ข้อมูลล่าสุดทราบว่าผู้ชายคนนี้คุณ
เริ่มทำใจได้ฮะแล้วก็เดินทางออกจากพื้นที่จังหวัดตราดแล้วนะครับ
ฟังเสียงชาวบ้านที่มาช่วยปลอบใจหน่อยไหม นะฮะ ค่ะ

แล้วก็เดินไปหยิบเบียร์มากินเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็นั่งร้องห่มร้องไห้พรรณนาถึงเมียว่าเมียทิ้งเขา

เราก็เลยเห็นว่าเรื่องราวมันจะบานปลายเนอะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ

เราก็กลัวว่าเดี๋ยวเกิดเมาแล้วเดี๋ยวเกิดขี่ไปไหนมาไหนไม่ได้
แล้วเดี๋ยวทำไงต่อก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาดู

เขามาหาเมียเขาเมียเขาอยู่แหลมหิน

โทรก็ไม่ได้ไม่รับไม่อะไร โดนเมียทิ้งก็เลยนั่ง
ร้องไห้เลย
บอกผมมาแพ้ผู้หญิงคนนี้แหละนะฮะ
แล้วก็บอกว่าผมนะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก
เหนื่อยยอมลำบาก
ให้เงินแฟนใช้เดือนละหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาท

เขาตัดเพาะนะ ก็
เป็นกำลังใจให้นะทุกความรักนะ

คุณป้าหลายท่านก็ช่วยปลอบโยนนะคะ

ก็เลยต้องเรียกตำรวจมาช่วยดูสถานการณ์หน่อย